เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช ใช่ค่ะ

ผู้ชายคนหนึ่งถูกคนร้าย

ยิงหมดแม็กซ์อะค่ะปลอกกระสุนตกอยู่สิบหกนัด

แต่ว่าดูช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อน

นายตินสรุธมากช่วย
หรือว่าวุฒิวัยยี่สิบแปดปี

แฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวเนี่ย

วันนี้ครอบครัวนิมนต์พระ

ก่อนจะเริ่มพิธีนี้ฝนตกนะฮะ

จากนั้นถึงมีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกัน
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
มุมขวามือของหน้าจอของท่านเนี่ยคือกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ส่วนนี้คือพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ คุณแม่ก็นั่งร้องไห้
กอดรูปลูกชายนะฮะเป็นรูปที่สวมใส่ชุดคุย
นี่ฮะคุณแม่บอกว่านี่คือความหวังของครอบครัวนะครับลูกชายคนนี้
แม่กับพี่สาวของ วุฒินี่ก็ได้บอกให้ดวงวิญญาณของวุฒิเนี่ย

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดความคืบหน้าคดีนี้อยู่
เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยพอเกิดเหตุก็ร้องขอความเป็นธรรม
ขอความคืบหน้าทางคดีผ่านมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
รุษหรือว่าวุฒิซึ่งเป็นผู้ตายนะครับ พี่สาวนี่ยังร้องไห้เล่าให้ฟัง
ทั้งน้ำตานะครับบอกว่าตอนนี้ครอบครัวหวาดกลัวมากนะ ว่าทาง
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล
ในพื้นที่หรือเปล่าแม้จะทราบข่าวว่ามามอบตัวกันแล้วก็ตาม
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยส่วนภาพซ้าย
มือนี่คือผู้ตายนะครับพี่สาวของ ผู้ตายเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุ
ทั้งสองคนเนี่ย ทำงานให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ที่เป็นคนดูแลพื้นที่อยู่ก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีนะครับ
ตัวเธอก็เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวในช่วงหลังจากนี้ไปด้วย
เนื่องจากเห็นได้ชัดเจนว่าคนที่ก่อเหตุทั้งสองคนนี้โหดเยี่ยมมาก
แล้วก็ท้าทายตำรวจมากแบบไม่เกรงกลัวเลยทั้งทั้งที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่ห่างจากโรงพักไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะฮะ นี่นะครับเธอบอกว่า
ตอนนี้ทุกคนยังทำใจไม่ได้ที่สูญเสียน้องชายไปสภาพ
จิตใจคนในครอบครัวย่ำแย่มาก คุณธัญพันธ์นี่เป็นพี่สาว
คนโตนะครับของผู้ตายเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ เธอพยายามบอก
น้องชาย ว่าหากมีอะไรจะบอกพี่เนี่ยมาเข้าฝันพี่เลยนะตอน ค่ะ
นอนเนี่ยเธอถอดพระออกเลยนะฮะพระที่คล้องคอเนี่ยเธอถอดออกเลย
บอกพอล้มตัวลงนอนไม่นานปรากฏว่าน้องชายมาเข้าฝันจริง
ในฝันเนี่ยเธอบอกเธอกำลังจุดทูบอยู่แล้วนี่ฮะน้องชายเนี่ยมานะครับ
ตอนที่เอาในฝันนะเอาทูบไปปักที่หน้าร้านที่น้องถูกยิงตายเนี่ย
หันหลังไปดูน้องชายยืนอยู่หน้าร้าน สีหน้าเศร้าหมอง
มองมาแล้วบอกว่าผมหนาว บอกผมหนาวผมขอโทษ
จากนั้นไม่นานน้องสาวอีกคนมาเรียกให้ตื่นก็ตื่นกันขึ้นมามาเลือกรูปที่ต้องเดี๋ยวจะต้องไปไว้ในงานศพที่วางหน้าโรงศพน้องชายด้วยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
เธอเชื่อว่าน้องชายเนี่ย หากไม่ได้มาเชิญดวงวิญญาณกันในวันนี้นะ ไม่ชวนดวงวิญญาณไปวัดไปทำพิธีหรือว่ากลับบ้านเนี่ย
น้องคงจะทรมานหนาวอยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไม่อยากให้น้องทรมานวันนี้ก็เลยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกัน

แล้วในฝันมีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ที่ร้าน
เหมือนไหว้พระอยู่ในร้านแล้วเดินออกมาปักทูบหน้าร้าน

แล้วได้ยินเสียงคนเรียกหันหลังไปคือน้องชายเราอะ
เขาพูดภาษาใต้ ว่าเขาหนาวเย็น
เหนื่อยเย็น เหนื่อยเย็นจังนี่ผีเหนื่อยเย็น
นี่เย็นมากเลยนะพี่ นี่ขอโทษ
นี่ขอโทษนี่ขอโทษพี่เหมือนจะ
เหมือนในฝันอะ เหมือนเราได้เห็นเขาแบบไม่มีรอยเลยไม่มีรอยไม่มีกระ

คือเขายังเป็นแบบเหมือนเจ้าชายน้อยเรา

แต่พี่ไม่ได้กอดไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสอะไรเขาเลย

น้องไม่ต้องขอโทษพี่พี่ไม่เคยโกรธน้องเลย

เคยบอกน้องก่อนหน้านี้ว่า
ถ้าวันนี้น้องเป็นอะไรไป

ผีคนนี้ไหมว่าผีอยู่พลื้อ
น้องพี่ไม่โกรธเลย

พี่สาวของนายตินสรุธบอกกับเรานะครับ
บอกว่าขอฝากไปถึงอุ้มหน่อย
อุ้มที่เป็นอดีตแฟนสาวของน้องชายเนี่ย
อยากให้ลองเปลี่ยนมาเป็นคนที่สูญเสียเหมือนครอบครัวเธอบ้างเนี่ย

เธออยากจะถามว่าทำไมอุ้มทำกับน้องชายเธอขนาดนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอเชื่อว่าอุ้มรู้เรื่องดีที่สุด
เพราะอุ้มเนี่ยเป็นคนนัดน้องชายมาบอกให้มาเคลียร์กันให้มาเจอกัน
เชื่อว่าต้องเป็นการเตรียมการกันมาเป็นอย่างดี ถ้าอุ้มได้แหละพี่ อุ้มรู้ใช่ไหม ว่าแต่อุ้มเป็นหัวใจของพี่ พี่
ไม่เคยทำร้ายอะไรอุ้มเลย ผีดีกับอุ้มตลอด ช่วยเหลืออุ้มตลอดเลย ไม่ว่าจะเรื่องตัง ก็อีว่าอุ้มมันรื้อผีไม่เคยให้ร้ายอุ้ม อุ้มมางานบวชแต่วุฒิคนอื่นไม่คุยผีคุยผีเรียกกินข้าว
แต่ไม่วันนี้อุ้มทำวันนี้กับน้องผีอะ ผีถ้าผมทักคำอะผมรู้ดีว่าผีรักมันแค่ไหน
คนที่ทำกับน้องชายพี่พี่บอกเลยวันนี้คุณคิด
คุณคิดว่าคุณสนุก คุณยิงรัวลงไปจากคลิป
คุณไม่ให้โอกาสคนได้ต่อสู้ คุณบอกไปบอกใครต่อใคร
ว่าน้องชายพี่สู้เขาเลยเก็บคุณยังมีนะ
โทรไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าคุณเก็บแล้วพฤติกรรมที่คุณทำ
ไม่ใช่ไม่มีคนไม่รู้ แล้ววันนี้พี่จะไม่หยุด
พี่จะไม่หยุดน้องเราต้องได้รับความเป็นธรรม
คนร้ายต้องโดนจับดำเนินคดี ให้ถึงที่สุด
เราได้คุยกับคุณแม่ของผู้ตายด้วยนะครับคุณแม่ฉลวยนะฮะ
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้กลัวความไม่ปลอดภัยของครอบครัวมาก

ทางครอบครัวเคยถูกในบอยบุกมาถึงบ้านญาติมาข่มขู่แล้วนะฮะ
บอกว่าให้เลิกยุ่งกับอุ้มหากไม่เลิกเนี่ย
จะเอาลูกปืนมากรอกปาก แล้วจะสั่งเก็บด้วย
ซึ่งเธอมั่นใจว่าลูกชายของเธอไม่เคยไปยุ่งแล้วก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าไม่ได้ติดต่ออะไรกับอุ้มเลยเพราะว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนเลือกเอง
ที่จะเดินออกมาจากชีวิตของฝ่ายหญิงเพราะตอนนั้นรู้ว่าอุ้มเนี่ย
ไปมีคนอื่นแล้วค่ะส่วนการที่สองผู้ก่อเหตุคือในอัดกับในบอย
มาทำกับลูกชายแบบนี้เนี่ย แม่บอกว่าเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของแม่เลย
ตอนนี้มันแตกสลายไปแล้ว มายิงลูกชายแม่จนร่างพลุนเนี่ยทำไม

ประเด็นที่ว่านางสาวอุ้มเนี่ยโทรศัพท์หาผู้ตายคุยกัน
นัดให้ผู้ตายออกมาเป็นการลวงมาฆ่าหรือเปล่าอันนี้ที่สงสัยส่วนผู้ต้องหาสองคนในอัดก็คือแฟนใหม่ของนางสาวอุ้มในบอยก็คือรุ่นพี่ของในอัด
ทีนี้ค่ะสองคนนี้มอบตัวแล้วคุณผู้ชม
เมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
นายสุรพงศ์ทองเกิดหรือในบอยอายุ๕๐
นายอัธพลหรือในอัดคุ้มเดชอายุ
นี่นะคะ ไปมอบตัวที่สภ.ท่าศาลามีทนายความไปด้วย
นี่ค่ะ ไปมอบตัวก่อนเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาว่า ครับ
จะมีการออกหมายจับวันพรุ่งนี้ วันจันทร์

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ต้องสอบปากคำนะคะ
ตำรวจบอกว่าแจ้งสามข้อหาหนักก็คือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะผู้ต้องหาทั้งสองคนปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ปฏิเสธนะฮะ ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธก็ได้
เขามีทนายความไปด้วยแต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไร
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าใครก่อเหตุเอาไว้ในลักษณะไหนยังไงบ้าง
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปล่ะค่ะมันมีทั้งภาพมุมไกลและมุมใกล้แบบเนี้ย
มันก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะอันนี้คือภาพมุมไกล มันมีสองมุมนะ
เมื่อสักครู่นี้คือมุมใกล้ก็คือใกล้ใกล้กับรถนะคะครับ
ก็เนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
จะเห็นเลยว่าผู้ตายเนี่ยถูกกระชากลงมาจากรถจนเขาล้มหงายหลัง
แล้วก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมันมีไฟที่เป็นแบบปืนอะเวลายิงไฟมันแป๊บอะค่ะ
ครับ โอ้โหเห็นภาพชัดนะคะตำรวจบอกว่าก็หลักฐานมันก็เนี่ยแหละ
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละทีนี้ค่ะ
ตำรวจสพท่าสาราบอกว่าเนี่ยดูสิดูภาพเห็นไหมคะไฟมันแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมาที่
ที่ปืนตอนยิงเนี่ยค่ะมันเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงกันแน่
ตำรวจบอกว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยมีหลักฐานอันนี้ก็คือกล้องวงจรปิด
มีพยานวัตถุมีพยานบุคคลก็คือนางสาวอุ้มตัวผู้หญิง
ที่เป็นแฟนเก่าของผู้ตายเขาก็อยู่ในเหตุการณ์
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้นะคะ
ถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ไม่เป็นไร
ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันแน่นหลักฐานมันเพียงพอในการดำเนินคดี
แจ้งข้อหาไปสามข้อหาแน่นอน
ทีนี้ค่ะถามว่ามูลเหตุจูงใจมันคืออะไร
อย่างที่เล่าไปเมื่อวานก็ตั้งเอาไว้สองเรื่องนะคะ
เรื่องที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องของความหึงหวง
เรื่องที่สองก็คือเรื่องหนี้สินจำนวนสองแสนบาท
คือนางสาวอุ้มแฟนเก่าของผู้ตายอะค่ะ
เขาเป็นหนี้ผู้ตายอยู่สองแสนบาท
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาคบหากันอยู่เนี่ยค่ะตัวผู้ตายก็คือดูแลฝ่ายหญิง
มีข่าวถึงขั้นที่ว่าส่งเสียฝ่ายหญิงเรียนปริญญาโทเลยนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของหนี้สองแสนบาทอยู่
ไม่แน่ใจว่ามีการทวงถามเรื่องเงินตรงนี้
ทำให้ในอัดแฟนใหม่ของนางสาวอุ้มโกรธแค้นแล้วก็พาพวกมา
ยิงก่อเหตุแบบนี้อย่างโหดเยี่ยมหรือเปล่าตั้งไว้สองเรื่องนะคะ
แล้วอีกหนึ่งประเด็นสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ใกล้โรงพักมากนะคะใกล้โรงพักมากผู้ต้องหาทั้งสองคนคือกล้าก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
มันมีข้อมูลว่าผู้ต้องหาสองคนนี้ครับ
ล้ชิดกับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
แต่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างตรงไปตรงมา
ตามอำนาจหน้าที่นะตำรวจยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันอะไรนะ
หลังแจ้งข้อหาก็คัดค้านการประกันตัวด้วยก็คุมตัวเข้าห้องขังเลย
เตรียมฝากขังในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าอะนะคะ
แต่ว่ายังปฏิเสธอยู่นะฮะ
แต่ตำรวจบอกโอ้โหหลักฐานขนาดนี้

ท่านผู้ชมครับหลังจากมีข่าวว่าผู้ต้องหาสองคนนี้
มามอบตัวแล้วนะฮะเพราะมีข่าวว่าที่หนีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะออกหมายจับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ทางครอบครัวของนายตินสรุธผู้ตายนี่เข้ามาที่โรงพักทันทีนะครับ
สพท่าสารานะฮะ เพื่อมาขอดูหน้าคนร้าย
แล้วต้องการลงบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยว่าจะขอคัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เขาก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แต่พอมาถึงเนี่ย ตำรวจเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยคือพี่สาวพี่สาวของผู้ตายเนี่ยอีกคนนึงนะไม่ใช่คนที่เราคุยด้วยนะ
อันนี้เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งบอกไม่เจอตำรวจนะฮะก็เลยต้องโทรศัพท์ไปหาตำรวจ
เพื่อถามที่เรื่องที่เกิดขึ้นที่ผู้ต้องหามามอบตัวเนี่ยฮะภาพตรงนี้ครับ
คือทางญาติของคนตายเนี่ยเขาบอกว่าผู้ต้องหามามอบตัวเนี่ย
มันมีใครมาช่วยเหลือมีกลุ่มอิทธิพลอะไรมาหนุนหลัง
มาคอยดูแลอะไรทางคดีให้หรือเปล่าเพราะเห็นว่ามีทนงทนายเนี่ย
มาเรียบร้อยมาพร้อมเลย แต่อีกมุมหนึ่งอันนี้ต้องต้องก็ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขานะ ค่ะ

แต่ว่าทางครอบครัวของผู้ตายเขาสงสัยก็คือว่า
ทำไมตำรวจไม่บอกครอบครัวคนตายเลย
ว่านี่ผู้ต้องหามาโรงพักแล้วนะมามอบตัวแล้วนะ

นี่ฮะแล้วทุกครั้งเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย
เวลาจะถามความคืบหน้าอะไรเนี่ย
ต้องคอยขับรถมาถามความคืบหน้าของตำรวจหรือไปหาข้อมูลเอาเอง
นี่ขนาดวันนี้ผู้ต้องหามามอบตัวพร้อมทนายเนี่ยตำรวจยังไม่โทรมาบอกเลยนะ
มาตอนไหนก็ไม่รู้ถามว่าแล้วทางครอบครัวผู้ตายรู้ได้ยังไง
รู้ผ่านพวกเฟซบุ๊ก ผ่านสื่อออนไลน์ผ่านอะไรพวกนี้ว่าเอาเนี่ยเขามามอบตัวแล้ว
ก็เลยมีคำถามอันนี้คำถามในใจของทางฝั่งครอบครัวผู้ตายนะ
ว่าเอ๊ะตำรวจทำคดีนี้เนี่ยจะตรงไปตรงมาไหม
จะไปช่วยเหลือกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่คอยหนุนหลังผู้ต้องหาสองคนนี้หรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเห็นใจทางครอบครัวของฝั่งผู้ตายด้วย
แต่ในมุมของตำรวจเขาชี้แจงแล้วนะฮะอ่า
อันนี้เป็นแค่คำถามจากทางฝั่งครอบครัวผู้ตายเขานะ
ทางครอบครัวผู้ตายเนี่ยบอกว่าอยากจะรู้ก็คือ
เรื่องข้อหาด้วย ทำไมตำรวจแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุสามข้อหา

ข้อหาต่างที่สองคนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกแจ้งเอาไว้คือเขาปฏิเสธข้อหานะครับ
แต่ตำรวจแจ้งนะครับสามข้อหา คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธ เอาไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คืออาวุธปืนนั่นแหละ แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
ทางครอบครัวผู้ตายตั้งคำถามว่าทำไมไม่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วย
ค่ะเพราะว่าโทษมันก็จะหนักขึ้นนะคะถ้าเกิดเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
อันนี้หนักสุดคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ทางครอบครัวฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาข่มขู่อะไรเอาไว้ด้วย
เขาเลยอยากให้แจ้งข้อหาให้หนักกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวฟังเสียงช่วงที่พี่สาวของนายตินสรุธผู้ตาย
โทรไปคุยกับตำรวจนะครับตอนที่จะมาขอดูหน้าผู้ต้องหา
ลูกชายตายไปหนึ่งคน ปี ปีแม่ความสนใจเลย
คือเราไม่มีสิทธิ์ดูอะไรเลยอะข้อห้าพี่ก็ไม่บอกแจ้งไม่ได้
ว่าข้อห้าที่ผิด ลงอะ มันก็มีก็ประกาศประกาศแต่แล้วนี่
คือแน่ไม่ได้มานั่งดูคอห้างไอ้ผี
คือเน้นวังว่าตำรวจอะผู้พิทักษ์สันติราชของของบ้านเราอะ

ไม่ใช่ให้เราไปนั่งติดตามทางเพจ
ว่าครอบครัวเนี่ยต้องการมาคัดค้าน
ลงบันทึกประจำวันคัดค้าน

ผีนะจะเข้าใจครอบครัวที่เขาสูญเสียนะ

มันมีความหมายของการรอคอย
พี่เคยมาเป็นครอบครัวผู้เสียไหม
คือในมุมทางฝั่งครอบครัวผู้ตายเนี่ย
พอเขาทราบข่าวว่าผู้ต้องหามามอบตัวก็อยากจะรีบมา
เพื่อจะมาทำเรื่องขอคัดค้านประกันตัวด้วย
แต่บอกมาถึงไม่เจอแล้วไม่ทันด้วย
ก็เลยต้องโทรไปหาแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่วางสายกับทางตำรวจไปนะฮะ

ภูมิกับการสพท่าสาราแล้วก็รองภูมิกับเนี่ย
พอทราบข่าวก็รีบมาอธิบาย
ชี้แจงให้กับครอบครัวของนายตินสลุดผู้ตายได้เข้าใจทันทีนะครับ
มั่นใจได้ว่าตำรวจเนี่ยจะดำเนินการดำเนินคดีทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา
ไม่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาอย่างแน่นอน

คดีนี้ก็มีหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยอย่างชัดเจน
คำถามที่ญาติของผู้ตายติดใจก็คือเอาข้อหาที่แจ้งเนี่ย
ทำไมไม่มีถึงขั้นแบบไตรตรองด้วย
เรื่องนี้นะครับทางภูมิกับการสพท่าสาราบอกว่า
ข้อหาที่แจ้งเนี่ยถ้าทางครอบครัวของผู้ตายเห็นว่า
ไม่ครบถ้วนก็สามารถมาทำเรื่องมาแจ้ง
เพื่อขอให้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
แล้วตอนนี้คดีเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอน
การรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่ถือว่าสำนวนเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ไม่มีใครที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ที่จะมาหนุนหลังผู้ต้องหามาช่วยเหลือได้
เพราะไม่มีใครสามารถอยู่เหนือกฎหมายได้อย่างแน่นอน
ขอให้ทางญาติฝั่งผู้ตายเนี่ยขอให้มั่นใจได้
ค่ะ ทางตำรวจก็ยืนยันมาแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงแบบนี้
ว่าเรื่องนี้เราต้องเล่าอย่างละเอียด
เพราะว่าทางครอบครัวของในวุฒิผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็ร้องขอให้ทีมข่าวของเราตามเรื่องให้หน่อย
โดยเฉพาะเรื่องทางคดีเพราะก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งคืนวันศุกร์
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นใกล้กับโรงพักมากห่างจากโรงพักไม่ถึงห้าร้อยเมตร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบอุกอาจมากเพราะว่าตามภาพในกล้องวงจรปิด
ผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องใช้คำว่ากระหน่ำยิงเพราะเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ปลอกหมายความว่าคุณยิงเขาว่าสิบหกนัด
แล้วทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า กังวลใจมากเพราะว่ารู้มาว่าผู้ต้องหาเนี่ยใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เหมือนกับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย
อันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวของเขากังวลใจเราก็เลยต้องตามเรื่องนี้ให้อย่างละเอียดนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายอัธพลคุ้มเดช
หรือในอัดอายุยี่สิบแปดปีหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
ที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
ทีมข่าวไปเจอพ่อและแม่นะคะ
ทั้งคู่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
กับแม่บอกว่าพ่อแม่ไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายหลังก่อเหตุก็หนีไปไปไหนก็ไม่รู้
คือตอนที่ทีมข่าวของเราไปคุยเนี่ยยังไม่ได้มอบตัวนะคะ
กับแม่ก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกจะมอบตัวหรือเปล่าหรือยังไง
ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตถามถึงนางสาวอุ้ม

ถามว่าเอ๊ะเขาคบหากันมานานแค่ไหนยังไงแล้ว
พ่อแม่รู้จักฝ่ายหญิงไหม
พ่อของในอัดหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่า
ลูกชายพ่อเพิ่งคบกับนางสาวอุ้มได้ไม่นาน
ส่วนปมปัญหาที่ลูกชายไปก่อเหตุ
พ่อไม่รู้จริงพ่อกับแม่ยืนยันว่า
ไม่รู้จริงว่าสาเหตุมันคืออะไร
เพราะผมถามอีกรอบว่าแล้วแล้วแล้วได้มีการคุยกับตำรวจบ้างไหม
แล้วลูกชายนี่เขาคบกับผู้หญิงได้นานหรือยัง

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็อยากรู้นะคะ
ว่าตัวในอัดหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย

เขารู้จักนักการเมืองท้องถิ่นรู้จักคนเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็ไปเจอภาพเก่าของเขานี่นะคะ
ในอัดเนี่ยเคยรับราชการทหาร
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่กองทัพภาคที่สี่
แล้วก็ออกมาทำงานอยู่ภายในอบตท่าสารา
ก็ทำงานที่เดียวกันกับในบอยเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ต้องหาอีกคนนะคะ

ก็ทำงานอยู่ในอบตท่าสาราเหมือนกันเลยทั้งคู่เลย

เมื่อยี่สิบห้ากรกฎาคมปีที่แล้วในอัดโหลดคลิปวิดีโอตอนที่ซ้อมยิงปืนค่ะ
มันคือมันสะท้อนให้เห็นว่าคือในอัดเขาชำนาญเรื่องของการใช้ปืนนะคะเดี๋ยวลองดูหน่อย
นี่นะคะแต่ผู้ต้องหาทั้งคู่เขายังคงปฏิเสธนะคะเขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
มีชาวบ้านคนนึงเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะคะกำลังทำงานอยู่ตอนประมาณห้าทุ่มกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
หลังจากนั้นเงียบไปประมาณสามสิบวินาทีแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีก
คราวนี้โอ้โหเสียงปืนคือดังรัวเป็นสิบนัดติดต่อกัน
ตอนแรกเธอกับเพื่อนก็คิดว่าเป็นเสียงประทัดนะคะ
เพราะว่าเสียงปืนมันรัวแบบนานมากอะจนคิดว่ามันคงไม่ใช่ปืนหรอกมั้งมันน่าจะเป็นประทัดละมั้งผ่านไปไม่ถึงนาทีได้ยินเสียงผู้หญิงร้องค่ะร้องกรี๊ดแล้วก็ร้องไห้
เห็นศพของผู้ตายนอนแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
ฝ่ายหญิงก็กอดศพก็เลยรู้ว่าโอ้โหมันไม่ใช่เสียงประทัดแล้ว
มันคือเหตุยิงกันตาย ก็มีกู้ภัยมีตำรวจมาถึงในจุดที่เกิดเหตุ
เธอบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นใจกลางอำเภอท่าสารา
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นใกล้โรงพักท่าสารามาก

ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าตกใจเหมือนกันนะ
ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าก่อเหตุที่มันเป็นการกระทำที่อุกอาจแบบนี้
หลายครั้งรัวเหมือนจุดประทัดเพสักพักแหละถึงมีเสียง
เสียงเหมือนเด็กผู้หญิงวีดตกใจ

ถ้าเสียงพูดเราก็น่าจะไม่ได้ยิน

คุณผู้ชมคะส่วนร่างของผู้เสียชีวิต
เมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมา
ก็มีการตรวจเรียบร้อยแล้วว่าผู้เสียชีวิตติดโควิดสิบเก้าหรือไม่อย่างไร
คือทุกกรณีนะคะการเสียชีวิตในช่วงเวลานี้
จะต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน

ทางกู้ภัยท่าสาราก็ส่งศพให้ชนะสูตรเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
พรุ่งนี้ช่วงบ่ายน่าจะมีพิธีรดน้ำศพนะคะ ครับ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจขั้นแรกเนี่ยคือตรวจโควิดก่อน

พอศพไม่มีโควิดทีนี้ต้องส่งไปชนะสูตร

ตามขั้นตอนของเรื่องของคดีความนะครับ
ท่านผู้ชมครับคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ทางฝั่งครอบครัวผู้ตาย
เขาติดใจก็คืออดีตแฟนสาวของ ในวุฒิเนี่ย
เขาจะรู้เรื่องหรือเป็นผู้ที่นัดแนะให้ในวุฒิเขาออกมา
แล้วก็ถูกแฟนใหม่มายิงจนเสียชีวิตหรือไม่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีหลักฐานโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ว่านางสาวอุ้มเนี่ยโทรศัพท์ไปหาก่อนที่จะเกิดเหตุ
แล้วก็เหมือนคุยกันอยู่สักประมาณสิบแปดวินาทีเหมือนนัดให้ออกมาออกมาเคลียร์กันอะ
แล้วก็เป็นภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละที่หน้าร้านใช่ไหมในรถกระบะเข้า
เข้าออกออกอะไรอยู่ตรงนั้นสุดท้ายในอัดกับนายบอยมา
อัดมาก่อนแล้วก็โทรตามนายบอยมาแล้วก็มีการยิงกันจนเสียชีวิต
วันนี้เราไปที่บ้านของอุ้มนะครับอดีตแฟนสาวของในวุฒินะครับ
ก็ไปกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนทุ่งใหญ่นะฮะผู้ใหญ่สมศักดิ์รักษามั่นหรือว่าผู้ใหญ่ไข่นะครับ
ได้เจอกับ แม่ของอุ้มนะแม่บอกว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ย
คือเอาล่ะอยู่ในเหตุการณ์ที่ยิงกันเสียชีวิตก็จริงอะนะ
แต่ลูกสาวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับ
ตามข้อมูลคือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกันตัวเป็นพยานก่อน
ทางครอบครัวของอุ้มเนี่ยขอปฏิเสธด้วยนะฮะ
บอกว่าขอปฏิเสธหน่อยว่า ไม่เคยใช้เงินของในวุฒิ
ในการเรียนปริญญาโทตามข่าวที่ออกมานะครับ
ทางครอบครัวของอุ้มเขาขอปฏิเสธนะฮะ
ฝั่งครอบครัวผู้ตายให้ข้อมูลเนี่ยขอยืนยันว่าไม่จริง
ครอบครัวเนี่ยส่งเสียเรียนกันเองทั้งสิ้น
โดยหลังจากเรียนจบ อุ้มก็ไปทำงานอยู่ที่
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราชนี่แหละ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการ ขณะเดียวกันวันนี้ที่เราไปเนี่ย
ทางบ้านเนี่ยบอกว่าอุ้มไม่ได้อยู่ที่บ้านนะก็ไปอยู่ในพื้นที่
แถวนี้นี่แหละนะเพื่อความปลอดภัยทางคดีอะไรก็ว่าไปนะครับ
เป็นข้อมูลทางฝั่งของอุ้มนะฮะคือ เขาก็ไม่ขอ ให้บันทึกภาพ
ว่าเปิดเผยข้อมูลอะไรมากกว่านี้แต่ก็ฝากบอกกับทีมข่าว
ให้เป็นสื่ออีกทางหนึ่งนะเราก็ทำหน้าที่ของสื่อนะครับ
คือเขาขอยืนยันว่าอุ้มไม่เคยใช้เงินของผู้ตายเรียน
ว่าผู้ตายเรียนส่งเสียจนถึงขั้นแบบจบปริญญาโท

เรียนจบแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราช
แต่สุดท้ายคดีนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็มอบตัวนะคะ
แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตอนนี้คัดค้านการประกันตัวอยู่นะคะ